หาเงินกันดีกว่าเห็นบอกมีคาถาอะไรมา

นางสวดสวดสวดสวดสวดสวดสวด

ถอยรถป้ายแดงเธอ สวยแล้วล่ะคือ

สวยด้วยหรือเปล่าดูหุ่นเอวเล็กนะหนูเนาะ
คืออันนี้ผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ทางไทยรัฐก็บอกว่า
รายงานอันนี้มันเป็นสติมาปัญญาเกิดนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก่อน

มันกลายเป็นงานที่เปิดกว้างแล้วเนาะ ค่ะ

แล้วก็สวดคาถานี้ถ้าคุณสวดสวดสวดสวดสวด
สวดอยู่จะมีรายได้

แค่สวดก็มีรายได้หลักแสนเลยเหรอคะ

อะไรมันจะขลังขนาดนั้น เมเมเม

นี่นี่สามารถไปซื้อรถป้ายแดงได้เลยนี่
รถป้ายแดงขับได้เพียงระยะเวลาสั้น

ไม่มีงานทำอืมคือในช่วงใครจบมาช่วงสองสามปีเนี้ยเนาะ
มันว่างงานซะส่วนใหญ่ ตนก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีวะ
จบมาก็ไม่มีที่ไหนเขารับสมัคร
ก็หางานทำไปเรื่อยเรื่อยอืมกระทั่งมาพบผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
เหมือนละครเลยเนาะ เหมือน ละครที่ เป็นนักธุรกิจ ผู้ใหญ่ท่านไหนเนี่ย
แนะนำว่านี่หนู อยากจะเจริญในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาหรือเปล่า
ให้หัดสวดท่องคาถาเงินล้าน

ผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกคาถาเงินล้านเนี่ย
ก็มีคาถาเงินล้านจะมีอยู่ที่รู้สึกจะเป็นของหลวงพ่อ

คาถาเงินล้านวัดศรีดอนมูล อืม
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกสวดคาถาเงินล้านเนี่ย
คนที่สวดแล้วเนี่ยนะฮะหลายคนมีเงินมีทองมากมายเพียงแค่สวดให้ขึ้นใจสวดทุกวัน
ตอนแรกไม่เชื่อเท่าไหร่ก็เอาบทสวดจากผู้ใหญ่เนี่ยมาหัดสวดคาถาเงินละ
ใช้เวลาวันเดียวท่องได้นางบอกนางวันเดียวท่องได้ ก็สวดมาเรื่อยๆปรากฏว่ามีงานเข้าตลอด
แต่หนูตัวเล็กหนูสวยหนูเด็กด้วยไงลูก ออกไหมลูกหุ่นหนูเล็กหนูสวยหนูเด็กไงลูก อยู่ที่ที่ตัวแต่ละบุคคลด้วย
เงินทองไหลมาเทมามีรายได้หลักแสนต่อเดือนโดยใช้ระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนก็สามารถออกรถเก๋งป้ายแดงได้แล้วว่ะนางบอก ไม่ถึง

ต้องลาข่าวใส่ไข่ไปนั่งสวดคาถาเงินล้านบ้างดีกว่า

อ๋อเหรอ ไม่เพราะว่าน้องเขาสวดแต่น้องเขาทำงานด้วยไม่ได้แบบสวดเฉยใช่ไหม

ถ้าสมมุติจะไปไหว้พระอุปคุฎเนี่ยไปสองวัด
คือครูบาน้อยเนี่ยคือเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็มักจะให้สินให้พรด้วยการสวดกระถาเงินล้านกับลูกศิษย์ลูกหา
ที่ไปกราบนามัศกาลที่ท่านอยู่เสมอนะ
แม้แต่ในร่วมพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลต่างครูบาน้อยก็จะ
ใช้คาถานี่แหละคาถาสวดเรียกเงินล้านให้ในพิธีด้วย ข่าวใส่ไข่